คุณผู้ชมไปดูเคสที่เพชรชบูรณ์กันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องหมูหมู

ตายค่ะ เออ เป็นเรื่องแบบเรื่องใหญ่เลยนะคะ สพบ้านกลางได้รับแจ้งเหตุมาว่า
มีเจ้าหน้าที่รัฐถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บอีกหนึ่งรายเพราะเรื่องหมูหมูนี่แหละ
เลยรีบนำกำลังไปตรวจสอบนะคะ
ตรงจุดเกิดเหตุเป็นห้องเย็นค่ะคิง
เป็นห้องเย็นขนาดใหญ่แล้วก็เป็นอาคารที่พักอาศัย
บางส่วนกำลังเกาะสร้างโรงฆ่าสัตว์ด้วยนะคะที่อำเภอหล่มศักดิ์
ผู้ตายคือนายอนุสรดอนสวรรค์หรือเสียนุวัยห้าสิบเจ็ดขออภัยคนก่อเหตุค่ะ
ชื่ออนุสรดอนสวรรค์หรือเสียนุวัยห้าสิบเจ็ดปี
ถือปืนเดินไปเดินมาตำรวจก็เลยจับเลยนะคะ
ส่วนพื้นที่ในตัวอาคารพบร่างผู้เสียชีวิตก็คือนายสารวุฒิประจงวัยห้าสิบปี
เป็นนายสัตวแพทย์ชำนาญการหัวหน้าด่านกักสัตว์เพชรชบูรณ์
โดนยิงด้วยปืนเก้ามอมอทั่วลำตัวเลยนะคะ
โดนที่แขนโดนที่ขากันไกลด้านซ้ายรวมแล้วห้านัด

คนเจ็บอีกคนคือนายพงพันธาศรีสุวรรณวัยห้าสิบปี

เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ

รู้มาว่านายสารวุฒิผู้ตายมากับเจ้าหน้าที่ชายสองหญิงหนึ่ง
รวมเป็นสี่คนมาขอตรวจโรงงานของนายอนุสรมือยิง

จำหน่ายเนื้อสัตว์โดยไม่รับการรับรองให้จำหน่ายจากพนักงานตรวจโรค
ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

มีเนื้อหมู แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมในห้องแช่แข็ง
ถามนายอนุสรว่าเนื้อหมูนี้เอามาจากไหน

ก็เลยบอกขอดูหลักฐานการซื้อขายหน่อย

เลยถูกเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
นายอนุสรเองบอกก็ยินดีเสียค่าปรับนะ

แต่ตอนตรวจสอบเนื้อหมูอยู่ค่ะ
อยู่นายอนุสรที่บอกยินดีเสียค่าปรับเนี่ย
เขายอมเสียค่าปรับเป็นลูกปืนค่ะ
ชักปืนออกมาจากเอวแล้วยิงนายสารวุฒิไปห้า
จังหวะที่นายสารวุฒิเข้าไปตรวจเนื้อหมูในห้องแช่แข็ง
แล้วนายอนุสรบอกเนื้อหมูที่เจอเนี่ยเอามากิน
แต่นายสารวุฒิไม่เชื่อเพราะว่าปริมาณมันเยอะเกินไป
ทั้งคู่ก็เลยเหมือนกับทะเลาะกัน
นี่ก็คือวินาทีที่เหมือนกับมีปากเสียงขึ้นเสียงทะเลาะกันนะคะแล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้น
พนักงานสอบสวนสภบ้านกลางแจ้งข้อหากับคนก่อเหตุนะคะ
นายอนุสรเนี่ยฆ่าคนตายโดยเจตนา
ฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติราชการ
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืนด้วย

ก็เดี๋ยวจะเตรียมฝากขังจังหวัดศาลจังหวัดลมศักดิ์
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ